เราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะครับคดีพบศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกทุบศีรษะ
ในสภาพเปลือยนะครับทิ้งศพหมกข้างป่าถนนเรียบด่วนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นะครับวันนี้มีแม่กับสามีของผู้ตายเนี่ยมาติดต่อเจ้าหน้าที่แล้ว
บอกว่าผู้ตายเองเนี่ยเธอก็มีอาการทางจิตประสาทนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
กำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ทุกผู้ชมครับ สพเมืองชนบุรีตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่
ย้อนไปก่อนนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอศพที่ถูกทิ้งไว้ป่าข้างทาง
เมื่อวานนี้หลังจากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชตำรวจนะครับเพราะว่าสภาพศพเนี่ย
ถูกทำร้ายจนใบหน้านี้เละนะฮะศีรษะถูกตีด้วยของแข็งแตกเป็นแผลชะกัน
มีเลือดออกที่หูด้วยเสียชีวิตในสภาพเปลือยเปล่า
มือขวากำหลอดกาแฟสีเขียวไว้แน่น ข้างข้างศพมีรองเท้าแตะสีเหลือง
หูคีบสีแดงตกอยู่หนึ่งคู่นะครับทีเนี้ยต้องไปดูร่องรอยเพิ่มเติม
ก็คือเรื่องของการข่มขืนอนาจารย์อะไรพวกนี้นะครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ในรอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ในจุดที่พบศพเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายมีพยานบอกว่า
ก่อนที่จะมาเจอศพผู้หญิงคนนี้ เห็นเธอเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวถนนเศรษฐกิจในช่วงหลักกิโลเมตรที่สาม
ก็ไม่รู้ว่าจะถูกลวงไปฆ่าหรือไม่อย่างไร คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
จุดเกิดเหตุนี่เป็นป่ารกนะครับแต่จะมีลักษณะการถางให้เป็นทางเดินเข้าไป เข้าไปด้านในลึกประมาณสามสิบเมตรนะครับ
ก็จะสุดทางนะครับแล้วก็เป็นจุดเจอศพนะฮะ คนที่มาเจอศพเนี่ยบอกว่าตอนที่มาเจอเนี่ยโอ้โหพังงะเลยนะเพราะว่า
ร่องรอยการก่อกองไฟในพื้นที่ป่ารกแถวนี้ด้วยนะครับ
หลักฐานเนี่ยต้องไปไล่ตรวจสอบอีกเยอะแยะไปหมด

เราได้เจอคนที่เจอศพนะครับ
แถวจุดเกิดเหตุไม่ค่อยมีคนผ่าน

มันก็เลยกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกกลุ่มวัยรุ่นหรือไม่ก็พวกเสพยาเสพติด
เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุต้องเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
เป็นคนที่อยู่ในบ้านตรงนั้นเขาจะไปสุดแค่นั้นแหละเพราะว่าทางทางไปทางแบบไม่ดีไม่มีใครวิ่งแน่นอนกลางคืน แต่คิดว่าถ้าถ้าเป็นคนร้ายจริงผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นคนพื้นที่ที่รู้ว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นป่าก็เลยเอาศพไปเหมือนจะอำพรางคดีมากกว่า
วันนี้มีแม่กับสามีของหญิงสาวคนนี้นะครับ
ที่เสียชีวิตมาติดต่อตำรวจสพเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ

ก็ทางสามีเนี่ยบอกว่าภรรยาเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยถ้าย้อนไปคือสามทุ่มวันอาทิตย์ที่เก้าสิงหาคม
ตอนนั้นภรรยาอาการกำเริบแล้วเดินหายออกไปจากบ้าน

ก็มีคนเห็นว่าไปเดินอยู่แถวกลางถนนเศรษฐกิจในเขตตะบลหนองรี
แล้วพยายามตามหาก็พบว่า
เธอไปปรากฏตัวแถวปั๊มน้ำมันปตท ย่านกมสามหนองรี

จนสิบสิงหาคมประมาณบ่ายสาม
มีคนแจ้งว่าเจอศพถูกฆ่าเปลือยในป่าข้างทาง
ริมถนนเรียบทางด่วนมอเตอร์เวย์
เนี่ยฮะ ออกจากบ้านไปอาการกำเริบ
สามีบอกว่าอยู่กินกับภรรยามาหกปีนะครับ

ตอนที่หายตัวไปจากบ้านทุกคนเป็นห่วงมาก
พยายามออกตามหาแล้วแต่ไม่เจอ
ตอนนี้อยากจะถามไปถึงคนที่ทำร้าย

แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
คนทำน่ะมันทำมันเอาจิตใจมันทำด้วยอะไร

คนแบบนี้มันก็ทำได้แทนที่จะช่วยเหลือเออ
บ้านอยู่ไหนมาส่งถึงบ้านอะไรอย่างนี้
แต่สติเขาก็พอจำได้ไม่ใช่ว่าเขาจำไม่ได้
แต่ทำไมต้องเอาเขาไปทำแบบนั้น
ทำไมเขาต้องเอาเขาไปตายแบบนั้นด้วย

ก็รู้แต่ว่าแม่ตายแม่ตาย
แม่บอกว่าลูกสาวมีอาการทางจิตประสาทนะครับ
เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะครับ

แต่ก็มีที่มักเดินหายไปจากบ้าน
บ้านเนี่ยอยู่ตำบลหนองเรียมอำเภอเมืองชนบุรีนะ

แม่บอกลูกสาวเคยเดินไปไกลถึงอำเภอบ้านบึงนะ
เป็นเขตติดต่อกันระยะทางสิบกิโลเมตร

แม้ลูกจะสติไม่ดีแต่ก็รักลูก
เลี้ยงดูมาจนโตจนมีครอบครัว
ไม่น่ามาถูกฆ่าแบบนี้ คนสติไม่ดีอะ
จะทำจะข่มขืนอะไรอะเขาก็จะจำหน้าคนได้ไหม ไม่ต้องฆ่าเขาด้วยอะ ทำอะไรเขาเขาเขานิ่งมาเขาก็จำไม่ได้แล้ว

แค่จะพูดอย่างเดียวเว้ยแค่เนี้ย

ตอนนี้ก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนในพื้นที่
นะฮะในจุดที่พบศพระแวกแถวนั้นไม่ว่าจะเป็นแก๊งวัยรุ่นนะเป็นคนเร่ร่อน
หรือว่ากลุ่มพวกเสพยาเสพติด